ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเพราะการค้ำประกันทำให้ชีวิตต้องติดลบ

แต่ครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตของเราในวันนี้
ก็ยังต้องต่อสู้ด้วยความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นในสักวัน
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
วันที่ครอบครัวฉันน่ะถูกยึดบ้านยึดที่ดินไป
จนฉันต้องพาลูกหลานเล่ร่อนไปนอนกลางดินกินกลางทราย
วันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตฉันย่ำแย่ที่สุด

แต่สิ่งที่ทำให้ฉันมีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไป

ทั้งเมียทั้งลูกครับ ตอนนั้นก็ทำงานจะมีทองใส่นะ
เพราะว่ารายได้ต่อวันนี้ได้เยอะ
ก็ซื้อทองมาไว้ใส่

ชีวิตฉันก็เริ่มมีปัญหา

ไปเซ็นค้ำให้เขาแต่ว่าไม่ได้ดู
ศาลเขาก็ มีหมายมาเรียกตัว

พอเขาบอกว่าในภายเจ็ดวันจะต้องออกจากบ้านหลังนี้

ที่ได้บ้านที่ได้ที่

ตอนนั้นน่ะสะบัดเขาก็บวชแก้บน

น้องบีมแล้วก็เจ้าบอย

ตอนนั้นน่ะมีแต่หนาม
ไปกอกอกอเต็มไปหมด
มีช่องเดินแค่นิดเดียวเอง
โอ้โหอย่างกับป่าดงดิบอะครับ

เราจะอาศัยนอนตรงนี้ก่อน

ไปตัดไม้สแกมาปลูกกระท่อม
ให้ฉันกับหลานขึ้นไปนอน

ที่มีสังกะสีล้อมรอบนิดนึงครับ
แล้วก็หลังคามุงด้วยสังกะสีครับ
ยกพื้นขึ้นนิดนึง

ไปกลางอยู่ในนู้นอะ ในในบ้านอะ
ครับมันรั่วไปหมดสังกะสีอะ

เลยลมมันมาเป็นการใหญ่เลย
รู้สึกกลัวมากด้วยครับตอนนั้นน่ะ
ฝนตกทั้งฟ้าร้องเราก็เป็นเด็กครับเราก็เลยกลัว
พอเห็นลมมา กลัวจะมีอันตรายต่อหลาน แบบจะหอบอะไรกระท่อมไปหรือว่ามันจะทับเอาอย่างเงี้ยฉันก็ออกมาอยู่บนเนินหิน
ดีนะออกมาซะก่อน งั้นต้องมีอันตรายกันแน่
บ้านที่ฉันอยู่อะไม่มีไฟฟ้าใช้หรอก เพราะว่ามันห่างเขา ทุกวันนี้ไม่มีสักอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไม่มีไฟฟ้า
โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น หุงข้าวเราก็ใช้เตาถ่าน

น้องบีมไม่เคยบ่น อยู่ยังไงก็ เขาก็บอกอยู่ได้
มาถามกันไม่มืดเหรอเวลาอ่านหนังสือก็มีเทียน
หลวงอาให้เทียนมาก็จุดเทียนดู ไม่ลำบากหรอกมันก็บอกกับเขาอย่าง

ทีนี้ฉันก็ต่อไปก็ต้องมาเผาถ่านขาย
ไปหาไม้มาก็ตำนาเขา
บางทีเขาโค้นริมๆไว้เขาก็มาบอกให้ไปตัด
สะบัดเขาไปช่วยใส่ก็ไม่ได้ตาก็ไม่ค่อยเห็น
ทุกวันจะไปหาทำงานอื่นไม่ได้หรอกครับ
สายตามันจะไม่ค่อยดีครับมองไม่เห็น
พอใกล้ก็ยังตาฝ้าฝางอยู่ครับ
ตัวผมเองมีหน้าที่ตัดไม้ครับแล้วก็แบกลงมาให้แม่
ชายก็ถ้าเกิดเขาว่าง กลับจากโรงเรียนมาทันเขาก็จะไปช่วยผมครับ
ช่วยแบกจากบนเขาลงมา มากองให้แม่เพนเผาถ่านครับ
เผาไม่ค่อยเป็นเพิ่งจะหัดเผา ได้แล้วสองกระสอบ
กระสอบก็สองร้อยหกสิบแล้วก็ซื้อกับข้าวมั่งให้หลานไปโรงเรียนมั่ง
ทุกวันนี้ถ้าฉันมีเงินสักก้อนนึง ฉันอยากจะมีบ่อเลี้ยงปลา
ถ้าเกิดว่าเรามีบ่อเลี้ยงปลาเนี่ย เราจะเลี้ยงปลาไว้พอถึงเวลาจับ
เราก็จะไปขายมั่งแล้วก็เราก็จะไว้ทำกับข้าวกิน
เราไม่ต้องไปซื้อเขา เราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
แต่คิดว่ามีเงินสักหมื่นสองหมื่นผมก็คิดว่าน่าจะสำเร็จนะครับ

แล้วก็ปลูกผักที่ข้างบ่อปลาเราก็ได้ไปขายมั่งวันละร้อยสองร้อยอะไรอย่างนี้
เราก็พอมีรายได้เพิ่มขึ้นมา
สู้เราต้องสู้ให้ถึงที่สุด จนกว่าหลานจะเรียนสำเร็จ
ขอต้อนรับครอบครัวของย่าเพ็ญจากจังหวัดลบบุรีครับ
ย่าปู่สวัสดีครับเด็กสวัสดีครับ

เมื่อก่อนเนี่ยครับย่าไหนลองเล่าให้ฟังซิเห็นบอกว่าบ้านเป็นไงอยู่อย่างสุขสบายเลยเหรอครับ

โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าวเพราะเรามีไฟฟ้า
แล้วตอนนั้นคือเงินทองมันไม่ขาดมือเลยเหรอครับย่า
ไม่ขาดมือเพราะเราไปเอาน้ำแขกไปดำนา แล้วเขาก็ให้เรา
ที่ต้องยึดบ้านยึดที่เนี่ยวิกฤตที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวของเราเลย
นั่นก็คือการที่เราไปค้ำประกัน
จ้ะไปเซ็นค้ำประกันเขาเขามาบอกว่า เขาจะไปออกรถ
ฉันก็เซ็นไม่ได้อ่านแล้วว่าเขาให้เซ็นอะไร
แล้วพออยู่ไม่นานเท่าไหร่หรอกใบหมายสารมา
เหตุนี้มันเกิดตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วจ้ะ
พอไปศาลแล้วเขาจะมีเขาจะพูดศาลเขาจะพูดบอกว่า
เราอยู่บ้านหลังนี้ได้ไม่เกินเจ็ดวัน
เขาถามย่าก่อนบอกว่าย่ามีเงินสองแสนไหม
ฉันก็บอกไม่มีหรอกทุกวันนี้ก็

พอมีเหลือก็นิดหน่อยไม่พอที่สองแสน

กลับมาอยู่ได้สองวันฉันก็บอกกับลูก

เดี๋ยวเขาจะจับเอาเพราะอะไรต่ออะไรจะเอาเขาไปไม่ได้
เอาไปได้แค่เสื้อผ้ากับผ้าขนผืนนึงแล้วก็หมอนลูกนึง
แล้วก็มุ้งมุ้งเก่าหลังหนึ่งจ้ะ
นอกนั้นเขายึดเป็นสมบัติของทางการหมดเลย
ทัศน์พัดลม เรา
แล้วตอนนั้นปู่รู้ยัง

แล้วสถานที่ที่อยู่ตรงนั้นน่ะสภาพมันเป็นยังไงย่าเห็นบอกว่ามันก็ลกล้างพอสมควรเลยนะ

ต้องไปถากถางถึงจะอยู่ได้พี่
เฉพาะที่นอนก่อนวันแรกครับต้องทางจะเอาแค่สามคนนอนได้ครับ
เดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็ว่ากันใหม่ครับ
อยู่ตรงนั้นกี่วันกี่เดือน
ปีที่อยู่ที่ยังไม่มีบ้านเลย
อยู่แบบนั้นแหละ จ้ะ สามปี ใช่ครับ
พอกระบัดศึกจากเป็นพระมาให้เขาปลูกกระท่อมให้หลังนึง
กระท่อมหลังนั้นจะมีสังกษีแค่สองแผ่นแล้วก็ทะลุ
บางทีถึงก็ต้องเอาร่มไปกางในกระท่อมใช่
เพราะหลังคามันรั่วกันไม่ได้
พอหลังจากสามปีนั่นแล้วเป็นยังไงครับใช้ชีวิตกันยังไงต่อ
มีพระอาจารย์ทางวัดบังอิดน่ะ
เขาจะเป็นเจ้าคณะตำบล
เขาจะเอาไม้ต่อนแบบไม้แปรมั่งไม้กระดาน
ใส่ก็กระเบื้องเก่าเขาเอาใส่รถมาให้
ลูกศิษย์มาส่งที่บ้านเขาก็บอกว่า
อาจารย์ก็ให้สร้างสร้างกระต๊อบให้มันดีกว่านี้

ก็ขึ้นมาเป็นหลังที่ปัจจุบันนี้ ใช่ครับ โถแล้วอยู่กันยังไงเห็นบอกว่าไฟฟืนก็ไม่มีเหรอคะ
ไม่มีครับใช้เทียนครับตอนนี้เป็นของวัดเขาครับ
แกให้ขึ้นไปเอาอาจารย์แกอนุเคราะห์ครับเพราะว่าบีมมันต้องทำการบ้าน ทำการบ้าน

แล้วย่าจ๋ากับปู่อะมีอาชีพอะไรหลักเนี่ยตอนนี้

ตามชายนาหรือบนเขาอย่างนี้ไม้ที่เขาไม่ห่วงเขาก็บอกให้ไปตัด
แล้วถ่านเราล่ะขายกระสอบเท่าไหร่ครับ

มันต้องเผานานแค่ไหนกว่าจะได้กระสอบ
คืนสามวันบางทีก็ถ้ารุ่นใหญ่ก็ไม่สุกต้องเข้าไปสี่คืน

แล้วคนที่ไปตัดไม้คือใครอะครับ

พี่บอยบอยก็จะเป็นกำลังหน่อย

อยตอนนี้เป็นห่วงอะไรมากที่สุดในบ้าน
เป็นห่วงสุขภาพพ่อแม่ครับ
หนูแล้วลูกตอนนี้ช่วยอะไรบ้างครอบครัว
ช่วยพ่อแบกฟืนครับ

ผมก็ช่วยโกยดินปิดให้ครับ
แล้วก็มีพวกงานบ้านด้วยครับ

ห่วงอะไรปู่กับย่ามากที่สุดตอนนี้

เพราะว่าย่าเนี่ยเขาขาไม่ดี
อายุเขาก็มากแล้วเขาต้องทำงานหนักตลอดครับ

ปู่ก็ตาไม่ค่อยดีครับ

ไปทำบ่อเลี้ยงปลาค่ะ กะว่าจะเลี้ยงปลาอะไรครับย่า

เพราะว่ามันก็ยังเป็นอาชีพเนอะ

ตอนนี้เริ่มขุดบ่อรอไว้แล้วเหรอ?

ใช่แต่น้ำมันเก็บไม่อยู่ครับ

มันต้องต้องมีปูนนะครับไหล
ไม่งั้นมันก็จะซึมหายไปหมด มันก็จะซึมตามตาลายแหกไปหมดครับ

แล้วน้ำมันก็ยังผูกปลูกพวกผักเล็กน้อย

ผักผักกาดผักคณะ

กะเพรา พริกเม็ดใหญ่

แล้วก็ข้าวพงข้าวโพด

โอ้โหดีจังเลยเริ่มจากเราก็แทบไม่ต้องซื้อเขากินแล้วเนอะ
พอไม่ต้องซื้อแล้วตอนนี้เดี๋ยวพอไปขายได้ก็เงินก็เก็บได้แล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องราวดีในวันนี้ขอบคุณครอบครัวมากนะครับ
คุณผู้ชมครับในวันที่ต้องเผชิญกับวิกฤตคนในครอบครัวนี่แหละครับ
ที่จะเป็นแรงกำลังสำคัญช่วยกันฟันฝ่าเรื่องราวเรื่องร้ายต่างไปได้
อย่างครอบครัวของย่าเพ็ญนะครับจากจังหวัดลบบุรี
ที่ทุกคนเนี่ยต่างเป็นพลังของกันและกันในวันที่ไม่เหลืออะไร
และวันนี้ครับทุกคนในครอบครัวจะมาขอโอกาสสู้และพิธีโจทย์ให้ได้
ครบทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิต
จะได้หรือไม่ได้สักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของย่าเพ็ญจากจังหวัดลบบุรี

การตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ตัวมาดีไหมครับย่าปู

ถ้าไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญย่าเพ็ญมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ย่าครับสมาธิดีนะ
คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ย่าเพ็ญมั่นใจเรื่องไหน

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งถ่านไม้
เรื่องที่สองโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
เรื่องที่สามเขาสมอคอน
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าฟุตบอล

เรื่องถ่านไม้ครับ
แล้วเรื่องนี้จริงแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นอาชีพของเราอยู่นะย่านะ

รายได้ก็ยังได้มาจากการเผาถ่านใช่ไหมครับ

ของเราขายเป็นกระสอบหรือว่าเป็นถุง

เอาละย่าจ๋าเกี่ยวกับเรื่องฐานไม้นะ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เดี๋ยวย่าต้องกรอกทานใส่ถุงเท่านั้นเอง

เชิญครับน้องบอยครับมาเป็นผู้ช่วยครับ
บอยจะมาช่วยในในส่วนไหนเนี่ย

ถุงนึงก็จะประมาณนี้ นะครับ ครับผม
อาจจะต้องทำแข่งกับเวลาหน่อยนะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
กรอกทานใส่ถุงจำนวนยี่สิบถุงภายในเวลาสามนาที

ปกติแล้วฉันก็กรอกได้สามสิบกว่าถุงวันหนึ่ง
อย่างปู่ช่วยหรือบีมหรือบอยช่วยก็จะไวขึ้นค่ะ
คิดว่าอาจจะได้ สู้

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ปอกอย่างเดียวเลยย่าย่าอย่างเดียวเลย

ปอกแล้วคงกองไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมัดทีเดียวเลย

ตอนนี้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ

มัดเลยบอยมัดอย่างเร็วเลย

เวลามันเดินไปเรื่อยแล้วนะครับ

แล้วเรามาเอาใจช่วยกันว่าครอบครัวของย่าเพ็ญนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ในข้อนี้ได้หรือไม่นะครับ
ขอให้โชคดีครับขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับไปล้างมือกัน
ย่ายังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบีมขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
เรื่องโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย

โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับ
ขอเชิญน้องบีมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องบีมเรียนที่นี่มากี่ปีแล้วครับ

จริงแล้วโรงเรียนนี้มีชั้นไหนบ้างลูก
เป็นโรงเรียนมปลายแห่งเดียวจังหวัดลพบุรีครับ
แสดงว่าหนูก็ย้ายมาจากมต้นอีกที่อื่นมา
แล้วก็เพิ่งจะมาเข้าเรียนเป็นปีแรกนะลูก

เทอมที่แล้วได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ลูก

โอ้โห
ทราบไหมว่าตราสัญลักษณ์โรงเรียนเราเป็นรูปอะไร

คำถามของเราอยู่ที่จักรนี่แหละครับ
คำถามเรื่องนี้คือ
จากในตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยมีกี่แฉก

แฉกตัวเลือกที่สองสิบสองแฉก
ตัวเลือกที่สามสิบสามแฉกและตัวเลือกที่สี่สิบสี่แฉก

จากปกสมุดแล้วก็นี่ครับ บนหน้าอกผมครับ
พอเจอโจทย์ข้อนี้ไปครับผมรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ตัวมากเลยครับ

ขอตอบข้อสองครับสิบสองแฉก
ตัวเลือกที่สองสิบสองแฉกครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บอยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องเขาสมคร

เรื่องเขาสมครนะครับ

ขอเชิญพี่บอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านหลังนี้คืออยู่มากี่ปีแล้ว

มันอยู่ใกล้กับเขาวัดเขาสมครนี่ไหม

มีรูปปั้นฮานุมานแบกเขาอยู่ด้วย

บอยเคยขึ้นไปบนยอดเขาเลยไหม
เคยใช้กระดายผ้าขึ้นไปติดทงครับ
ติดธงบนยอดเขานี่เลยครับ
ไปติดธงบนนี้เลย ใช่ ขึงเวลามีงานประจำปีไงครับ
แต่คนก็จะเดินแค่บริเวณข้างล่างถูกป่ะ
ตัวหนุมานคงไม่มีใครเปิดให้ปีนขึ้นไป

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เขาสมครมีความสูงเท่าใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าสิบหกเมตร
ตัวเลือกที่สอง หกสิบสองเมตร
ตัวเลือกที่สามหกสิบแปดเมตร
และตัวเลือกที่สี่ เจ็ดสิบสองเมตร

เสียดายคำตอบอยู่ที่ป้ายผมไม่ได้อ่านเลยครับ

เป็นข้อสามดีกว่าครับ

ตัวเลือกที่สาม หกสิบแปดเมตรครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้ปูบัตรขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องบ้านของเราและฟุตบอล

ขอเชิญปู่บัตรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มีตัวหนึ่งที่สะดุดตามาก
เพราะแขวนไว้หน้าบ้านเลย

เป็นตัวลิงครับ หลานซื้อมาครับ ตัวนี้ใครซื้อมาครับพ่อ
แต่คำถามมาอยู่ตรงนี้แหละบอกเลยนะว่าข้อนี้ง่ายมาก
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลิงตัวนี้ ใส่เสื้อสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีน้ำเงิน ตัวเลือกที่สองสีแดง
ตัวเลือกที่สามสีชมพูและตัวเลือกที่สี่สีเหลือง
ตุ๊กตาที่ได้มาเห็นบ่อยครับเพราะแฟนอยู่ที่บ้าน
ผมก็จำได้ว่ามันใส่เสื้ออะไรช่วยเชียร์ปู่ด้วยนะครับ
ตัวเลือกที่สองสีแดงครับ ตัวเลือกที่สองสีแดงครับ
ครบแล้วสี่ข้อนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น
มาลุ้นกันในช่วงหน้าครับว่าครอบครัวของคุณย่าเพ็ญจากจังหวัดรบบุรีนะครับ
จะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่นะครับร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับ

นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของย่าเพ็ญจากจังหวัดรบบุรีนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เพราะเราจะมีของขวัญพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาทีจะส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนดอกกุญแจหรือจะมาเพียงคนเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่ทางครอบครัวจะตกลงกัน
โบนัสหลังตู้ก็จะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้ ห้าพัน บาท สองตู้ และข้าวสาร หนึ่งร้อย กิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
ก็ขอให้โชคดีนะครับ มาลุ้นกันเลยเนอะ
พร้อมที่จะฟังเฉลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องบ้านของเราครับ จ้ะ
ก็ยังตาฝ้าฟางอยู่ ลิงตัวนี้ใส่เสื้อสีอะไร ตัวเลือกที่สอง

ลิงตัวนี้ใส่เสื้อสีแดงครับ
ครอบครัวของย่าเพ็ญนะครับจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท

ที่มีถังกษีล้อมรอบนิดนึง
หลังคามุงด้วยสังกะสีครับ

เราก็เป็นเด็กครับเราก็เลยกลัว
จักรในตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยมีกี่แฉก

เราจะได้ลุ้นเงินล้านกันในวันนี้หรือเปล่าเออ

จากในตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับ
มีทั้งหมดสิบสี่แฉกครับ
ตอนนี้เพิ่งพลาดไปข้อเดียวอย่าเพิ่งถอดใจล่ะ

ครอบครัวของย่าเพ็ญนะครับจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

แต่เราลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนได้ในวันนี้นะครับ
เรื่องที่ผมจะเฉลยนั่นก็คือเรื่องถ่านไม้ครับ

เราจะเลี้ยงปลาไว้ขายมั่ง
แล้วก็เราก็จะไว้ทำกับข้าวกิน
แล้วก็ปลูกผักที่ข้างบ่อปลา
เราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง
สู้เราต้องสู้ให้ถึงที่สุด
กรอกถ่านใส่ถุงจำนวนยี่สิบถุง
ภายในเวลาสามนาที

ย่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้ ได้ครับ

นาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีห้าสิบแปดวินาที

และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

มาอีกหนึ่งข้อที่เหลือนะครับคุณผู้ชมครับ

ลุ้นเงินแสนกันว่าจะสามารถพิชิตเงินแสน

จากเรื่องเขาสมครครับ
ตัวผมเองมีหน้าที่ตัดไม้
ลูกชายก็กลับจากโรงเรียนมาทัน

ช่วยแบกจากบนเขาลงมาให้แม่เผาถ่านครับ
เขาสมครมีความสูงเท่าไหร่

ตอบที่
ถูก

โอ้ย

กุญแจต่อชีวิตอีกสองดอก

วันนี้ได้สิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตด้วยกันสองดอก

น้องบีมครับกุญแจดอกที่สองใครครับ บอยครับเชิญประจำที่ครับ ผมครับ
ขายครั้งเดียวแล้วขอให้ออกเลยถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันที
อย่าเสียเวลากับเขานะครับเลือกดอกกุญแจให้ดีตอนนี้บีมจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

ขอให้โชคดีในการไขครั้งนี้ครับถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ทีทีทีทีละคนทีละคน
มาลูก
ลุ้นกันนะครับว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขสองจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ

ครอบครัวของย่าเพ็ญนะครับพิชิตโจทย์ได้ไปสองข้อนะครับ
รวมทั้งสิ้นเลยนะครับวันนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่

เรื่องราวเลวร้ายที่ผ่านเข้ามา
ไม่ได้เป็นเพียงแต่ฝันร้ายที่เมื่อเราตื่นมาแล้วหายไป
แต่มรสุมเหล่านั้นครับจะหายไปได้ก็ต่อเมื่อ
เรามีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้
เรามาช่วยกันเติมกำลังใจให้กับครอบครัวของย่าเพ็ญ
ให้สามารถสู้ต่อเดินต่อได้
ด้วยทาน้ำใจคนละเล็กละน้อยจากคุณผู้ชมนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวของย่าเพ็ญไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ

ช่วงเวลาของความสุขและความอบอุ่นยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับ
เรายังมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เล็งเห็นถึงความยากลำบากของครอบครัวนะครับ
แล้วอยากจะช่วยต่อเติมความสุขและกำลังใจให้กับครอบครัวของย่าเพ็ญด้วยนะครับ
ขอเชิญพี่นวัดครับ

ครัวเลยเป็นไงวันนี้มีความสุขไหมครับ

คุณป้าเพลลองกรี๊ดแต่ให้มีความสุขให้เต็มที่ไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้ว

นี่ฮะผมจะเป็นการทรมานผู้สูงอายุในรายการ
คุณนี่นะเดี๋ยวถ้าหลอดลมเขามาพังอยู่ในรายการผมนะ

จากสิ่งที่ได้ไปวันนี้เพิ่มไปอีกหนึ่งหมื่นบาทครับ

นี่หนึ่งหมื่นบาทเอาไปทำอะไรก็ได้นะฮะ

ย่าขอขอบคุณคุณนวัดมาก
เลยจ้ะที่ต่อชีวิตให้ย่าเพ็ญกับครอบครัวจ้ะ

เอาเป็นว่าให้กำลังใจกันเนาะ ถ้าเราช่วยกันได้คนละนิดคนละหน่อย ก็สามารถจะสร้างความสุขให้กับคนทั้งประเทศได้แบบนี้ จ้ะ
วันนี้ครับครอบครัวของคุณยะเพ็ญจากลบบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นสามหมื่นบาท
ขอบคุณย่ามากครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยและพี่นวัดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
วันนั้นมีขุดต้นไม้เกิดอุบัติเหตุอีก
กระโหลกแตกแล้วก็ตาปิ้นออกมาข้างนอกอะครับ
มาบ้านสักอาทิตย์นึงแล้วมาส่องกระจกดูตาข้างนี้ มองอะไรไม่เห็นแล้ว
แม่ทำทุกอย่างครับเขาไม่เคยหยุดเลย
แม่ก็มาซุดอีกคนนึงตอนเช้าก็ลุกไม่ได้
เขาก็บอกว่าป้ากระดูกเคลื่อน
ทางเดียวที่จะหายคือต้องไปผ่า
จัดขนมจีนจำนวนห้าชุด
ภายในเวลาสามนาที